สลากดิจิทัล โอ้ยพี่ไปลองมาแล้ว ยังเลยเป็นยังไง
กี่บาทคะ ได้มาหลายใบ คอตัวเลขบางคนบอก
นอนตายตาหลับแล้วนะชาตินี้ ได้ ซื้อสลาก แปดสิบ บาท ทำไมอะได้ ซื้อสลากแปดสิบบาท
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาดีใจกันใหญ่
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปดูเพราะคนมันซื้อทางมือถือกันแล้วนะ
แอปเป่าตังค์ไปดูแผงเหงาและหงอยมากฮะ
โอ้เห็นใจแม่ค้าเหมือนกัน นี่เขาก็ไปละแปดสิบเหมือนกันนะ
แล้วมีแปดสิบก็อุดหนุนแม่ค้าด้วยนะ วันนี้นะครับ อืม
เริ่มจากยี่ปั๊วหรือว่าพ่อค้าคนกลางก่อนเลย

ข้างศูนย์การค้าสลากไทยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
กลุ่มนี้เนี่ยจะขายแบบยกเล่มเล่มละร้อยฉบับ
ก็สะท้อนได้ว่าได้รับผลกระทบในแง่ของยอดขาย
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีโคต้าสลากนะครับ

จึงอยากรู้ว่าคนที่ไม่มีโคต้าจะต้องทำอย่างไร
ในช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมานะคุณผู้ชมฮะ

อย่างไรก็ตามนะครับต้องจับตาดูผลกระทบในระยะยาวต่อไป
ว่าจะเป็นยังไงและยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า
เหตุใดเหตุใดรัฐเนี่ยถึงได้ทำแพลตฟอร์มซะเอง
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปจับเอกชนที่เขาทำแพลตฟอร์มลักษณะนี้ไม่ใช่หรือ
ให้มีการสแกนแบบไม่อยากให้มีแพลตฟอร์มแต่เหมือนรัฐบาลทำแพลตฟอร์มเอาเอง เราคิดว่ารัฐบาลทำแพลตฟอร์มเอาเองหรือเปล่า แล้วคนที่เดินขายเขาทำยังไง เขาเดือดร้อนไหม กับการทำแพลตฟอร์มของรัฐบาลเนี่ย แต่รัฐบาลเที่ยวบอกว่า ไม่มีแพลตฟอร์มนะเนี่ย ยังไม่
เข้าใจว่ารัฐบาลไปประกาศจับ มังกรฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ทำแพลตฟอร์มแต่เหมือนรัฐบาลทำเองอะ
แล้วผลกระทบของคนเดินขายต้องทำยังไง
ก็อยากให้ช่วยส่วนนี้ ใช่ ใช่แล้วไอ้ของที่รัฐบาลตัดไปแล้วรัฐบาลเอาไปไว้ไหนอะ
พี่เขาก็พูดได้น่าคิดนะ
ส่วนผู้ค้ารายย่อยล่ะที่ตลาดนัดท่าน้ำนนท์บอกว่า
ก็แม้จะเปิดขายนะฮะ
แต่ว่า สองสาม วันนี้เงียบมากนะครับยอดขายลดลงจากหลักหมื่น
เหลือแค่หลักพันแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นคนถือแผง
เดินเลขขายลอตเตอรี่ด้วยเพราะว่าหากภาครัฐ
จะต้องการให้ขายฉบับละแปดสิบน่ะไอ้คนเล่ทำไม่ได้
คนเล่ทำไม่ได้เพราะรับมาเกินแล้วนะฮะโคต้าที่รายย่อยได้รับเนี่ย
มีเพียงแค่ห้าเล่มที่เหลือเนี่ยต้องไปซื้อมาจากยี่ปั๊วนะครับ
ราคามันจะสูงจะขายแปดสิบก็ขาดทุนสิครับ
ถ้าถ้าอยากจะให้มันขายได้ราคาแปดสิบเนี่ย
กองสลากก็ขายให้ประชาชนทั่วไปแต่ไม่ต้องผ่านมือใครใช่ไหม
โดยตรงเลยดีกว่า เออไม่ต้องผ่านมือใคร
นี่ป่าจะผ่านมาถึงเราเนี่ยไม่รู้ผ่านกี่มือแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นโคต้าเราจะรับมาเจ็ดสิบบาทสี่
แต่มันมีน้อยมันไม่ได้เยอะหรอกได้แค่ห้าหกเล่มแต่ละคนเนี่ยนะ
แต่ว่านอกนั้นเราต้องไปซื้อมาขายหมดห้าเล่มนี้เราไม่พอกินหรอก
เล่มเนี่ยใบละสิบบาทสิบบาทงวดหนึ่งได้สี่พันกว่าบาท
ทำไมเขาให้โคต้าแค่ห้าเล่มแล้วนอกนั้นเราต้องไปซื้อมาขายอะนะ
ขณะที่ผู้ค้าบางคนบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะฟันทงหรอก
ยอดขายมันจะแตกต่างจากเดิมไหมเดี๋ยวรอดูประมาณสักสามเดือน
มองว่าโครงการนี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องสลากแพงได้หรอก
เพราะว่ายังไม่มีการเพิ่มสลากในระบบ
ส่วนประชาชนที่เคยซื้อสลากดิจิทัลเนี่ย
มองว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวก

ไม่ต้องไปซื้อสลากในราคาแพง
แต่ส่วนตัวก็เห็นใจนะเห็นใจคนค้ารายย่อย
เนื่องจากต้องรับซื้อสลากมาในราคาแพง
ที่กว่าแพงกว่าปกติแล้วอะ
ไปดูโคราชกันหน่อยนะฮะโคราชนะครับ
แม้ว่าจะพอมีลูกค้ามาหาซื้อลอตเตอรี่บ้าง

ตอนนี้แทนที่ลูกค้าจะเดินมาซื้อที่แผงนะ
หันไปซื้อจากแอปเป่าต่างกันหมดนะฮะ
คงต้องทำใจไว้นับจากนี้อาจจะต้องขาดทุนกันละ
มีความเสี่ยงที่แต่ละงวดจะขายลอตเตอรี่ไม่หมด
อย่างไรก็ตามนะครับทางร้านก็ต้องปรับตัวนะฮะ
ด้วยการหันไปขายทางออนไลน์นะครับ

ส่วนแนวทางการแก้ปัญหาด้วยการขายผ่านแอปนะครับ
มองว่าแก้ได้ถูกจุดแต่ไม่ถูกใจ
ที่ถูกจุดก็คือเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า

เพราะว่าต้นต่อของลอตเตอรี่มันแพง

อย่างที่ร้านของเธอคนนี้นะครับ
ก็ขายอยู่ฉบับละร้อย
ถ้าเป็นชุดห้าใบก็ขายชุดละหกร้อยห้า
ซึ่งเลขชุดห้าใบห้าฉบับ
ต้นทุนที่รับมาก็เกือบใบละ๑๒๐แล้ว

ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่อยากจะขายของแพงหรอกนะฮะ
สำหรับสลากดิจิทัลที่ขายไปแล้วนะครับ

อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ฉบับ
จากทั้งหมด ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฉบับนะครับ

จำนวนผู้ซื้อเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ราย
ส่วนจะเพิ่มเกินกว่าห้าล้านไหม

ก็จะพัฒนาเพิ่มช่องทางทางธนาคาร
ที่ผูกแอปพลิเคชันให้มันหลากหลายมากขึ้น
ส่วนคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ก็วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะฮะ
โดยสลากที่จะออกรางวัลวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
ยังคง ยอดเปิดขายสลากดิจิทัลที่ ห้า ล้านฉบับเท่าเดิมไปก่อน

มันไม่ได้ตอบโจทย์คนที่เป็นนักเล่นนักซื้อ
เพราะว่าเวลาคนที่เป็นนักเล่นนักซื้อ

คุณผู้ชมก็พูดเรื่องนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าแล้วบางคนที่ไม่มีโทรศัพท์จะทำยังไง
ถูกรางวัลเสียภาษีเท่าไหร่อะไรยังไง
เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไหม
ก็เป็นคำถามจากประชาชนนะคะ